คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ตามกันต่อก็คือที่มีกลุ่มชายชะกันนะฮะ
ไปดักรอสาวธอมหน้าคอนโดย่านบางเขตแล้วอุ้มตัวไป

คุณโกงคุณช่อโกงคุณเอาเงินเข้าไปไปโรงพักอะไรแบบนี้
นางสาวธอมก็บอกว่าไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนช่วยด้วยเดี๋ยวคืนให้
อุ้มตัวไปแต่ล่าสุดเหมือนว่าสาวธอมถูกปล่อยตัวมาแล้ว
แต่ที่มันแปลกคือว่าสาวธอมไม่ยอมไปแจ้งความดำเนินคดี

ตำรวจเลยคิดว่าเธอน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการโกงเงิน
ก็เลยกลัวความผิดแล้วก็ไม่ยอมไปแจ้งความ
แต่ไปดูคลิปเหตุการณ์ต้นเรื่องกันก่อนนะครับ
คุณช่อโกงเขาครับคุณช่อโกงเข้ามา เอาเอานาฬิกาปากวางยาวไหม ขึ้นรถ ขึ้นรถ ขึ้นรถ ดันเอาไว้เก็บดันเอาไว้ดันเอาไว้ คุยได้พี่คุยได้บอกเอาให้เดี๋ยวเอาให้ ฮะ
เห็นไหมฮะผู้ชายสามคนนะครับทุกคนก็ตกใจ
ว่ารถคันนี้มาจับสาวธอมคนนี้ไปทำไม
ไปโรงพักไปโรงพักผู้หญิงก็บอกช่วยด้วย
ช่วยด้วยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคืนให้เดี๋ยวคืนให้อะไรแบบนี้ เดี๋ยวเอาให้
ค่ะนะฮะแล้วมันก็เกิดตอนกลางวันแสกคนก็ตกอกตกใจไม่กล้าไปช่วยเพราะ
รบพอเขาบอกว่าเห็นหนึ่งในผู้ชายกลุ่มนี้เขามีปืน โอ้ก็เลยไม่กล้า
ก็เลยไม่กล้าก็เลยเก็บภาพนี้แล้วก็วงจรปิดหน้าคอนโดก็จับภาพได้
แล้วก็เอาภาพนี้ไปแจ้งความกับตำรวจนะฮะเราเห็นชัดเจนว่ารถแจ๊สคันสีขาวทะเบียนหนึ่ง
กไก่สบศแปดเจ็ดสามสามกรุงเทพนะพอได้ตัวสาวธอมก็ขับออกไปเลยครับ
คลิปนี้ถูกเปิดเผยโดยคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านบางเขน
ซึ่งเขาได้มาจากกล้องวงจรปิดแล้วผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาก็ไปโพสต์เอาไว้เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเกิดตั้งแต่วันที่สามกุมภาพันธ์ตอนสิบโมงห้าสิบ
ลักษณะผู้ก่อเหตุในคลิปเป็นผู้ชายแต่งกายมิดชิดชุดดำกันมาสามคนขี่รถยนต์มาหนึ่งคัน
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์มาดูรัดเราก่อนจอดอยู่ริมถนนนะฮะพอเห็นผู้เสียหายคือสาวธอมคน
คุณโกงเขาคุณช่อโกงไปโรงพักครับแบบนี้แล้วก็เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นในภาพ
คุณผู้ชมนะฮะวันนี้เนี่ยนักข่าวเราลงไปพื้นที่ที่คอนโดที่เกิดเหตุ
เพราะว่าลูกบ้านหลายคนก็ยังคงจับกลุ่มคุยกันมีการไปถามกับนิติบุคคลว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง
ธอมคนนี้เป็นยังไงกลับมาหรือยังนะแล้วก็ตามบอร์ดตามป้ายประกาศในตึกเองเนี่ย
นะฮะก็ยังติดประกาศตามหาธอมคนนี้นี่ใบหน้าเป็นแบบนี้ว่าประกาศด่วน
ผู้ใดพบเห็นบุคคลในภาพนี้กรุณาไปติดต่อนิติบุคคลและให้เบอร์เอาไว้เนี่ย
เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของบุคคลในภาพนะครับ
ทีมข่าวเองก็โทรศัพท์ไปหาผู้จัดการอาคารอาคารชุดที่เกิดเหตุ ค่ะ
ทราบบอกว่าตอนนี้ยังไม่ทราบว่าสาวธอมคนนี้อยู่ห้องอะไรเป็นเจ้าของห้องหรือเป็นคนเช่าก็ยังไม่ทราบ
ทราบเพียงเบื้องต้นว่าเขาอยู่ที่นี่มาระยะหนึ่งแล้ว
พร้อมชี้แจงบอกว่าที่รอปภไม่เข้าไปแจ้งกับกลุ่มนั้นว่าอย่าทำเข้าไปห้ามปาม
เพราะว่าเขาเห็นว่าเขาผู้ชายในกลุ่มนี้มีอาวุธ
รบพอก็เลยเกรงว่าจะโดนยิงก็เลยไม่กล้าเข้าไปช่วย
อีกทั้งจุดที่รถจอดอยู่เนี่ยนะมันมีมันเป็นจุดที่เลยไม้กั้นไปแล้ว
มันอยู่นอกอาคารคอนโดไปแล้วนะฮะก็เลยไม่ได้ไปช่วย
แล้วรถเก่งพอรถเก่งออกไปเขาก็เลยจำทุกอย่างได้ก็เลยโทรไปแจ้งตำรวจทันทีว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ทีนี้ทางด้านของตำรวจว่าอย่างไรกันบ้าง
ท่านพันธุ์ตำรวจโทสารวุฒิบุตรดีสารวัตรสอบสวนสนบางเขนเจ้าของคดีก็บอกว่า
ตอนนี้นะชุดสืบสวนกำลังรวบรวมหลักฐานทั้งหมดตอนนี้ครบแล้ว
เหลืออย่างเดียวคือสาวธอมผู้เสียหายไม่ยอมไปแจ้งความ
ไม่ติดต่อไปหาตำรวจไม่แจ้งความประสงค์จะเอาผิดกับกลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้เลย ค่ะ
คือตำรวจก็รอแค่ผู้เสียหายอย่างเดียวให้ไปแจ้งความซะ
จะได้เอากลุ่มชายชะกันกลุ่มนั้นมาสอบปากคำทั้งหมด
เบื้องต้นหลายคนก็ยังคงตั้งข้อสังเกตว่าเรื่องนี้มันน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่
ผู้เสียหายไปช่อกงเข้ามาหรือเปล่าหรือไปกู้เงินเข้ามาหรือเปล่า
แต่ตำรวจเนี่ยก็ให้น้ำหนักไปทั้งสองฝ่าย แต่ว่าขอเพียงแค่ว่าสาวทอมไปแจ้งความไปพบตำรวจซะ
ตอนนี้ยังไม่ปักใจเชื่อกับคลิปที่เห็นทั้งหมดว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร
ติดต่อไปที่สนบางเขนด้วยจะได้สอบสวนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ
เรื่องต้นเองเนี่ยกลุ่มผู้ต้องหาเองสารภาพแล้วนะว่าเขาไปฉุดจริง
มีการทำร้ายร่างกายเล็กน้อยแต่ไม่บาดเจ็บแล้วก็ปล่อยตัวสาวธอมกลับมาแล้ว
แต่ทำไมสาวธอมไม่ยอมไปแจ้งความเอาผิดกับกลุ่มที่จับตัวเข้าไป
เพราะอะไรเพราะว่าสาวธอมเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นฝ่ายไปโกงเงินเขามาก่อน
ก็เลยเก็บตัวเงียบไม่ยอมแจ้งความนะฮะตอนนี้ไม่รู้คดีจะพลิกหรือเปล่า
ใครผิดใครถูกยังไม่ทราบแต่ตำรวจขออย่างเดียวว่า
ขอให้ผู้เสียหายไปพบตำรวจซะก่อน เออว่าจะเอายังไงอะไรแบบ นี้ ไปแจ้งความ นะคะ อ๋อ
แต่ว่าภาพที่ปรากฏออกมาก็สร้างความหวาดภาวะให้กับคนที่อยู่ในคอนโดแห่งนี้เหมือนกัน
เพราะไม่รู้ว่าเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเป็นเรื่องอะไร ครับ
ก็ไปสอบให้เจ้าหน้าที่ในสอบสวนถึง ที่มาที่ไปซะ นะคะอืม ครับ